กลุ่มวัยรุ่นนั่นแหละค่ะโอ้โห
อายุอยู่ระหว่างตั้งแต่สิบห้าเป็นต้นไปหน่อย
แล้วปรากฏว่ามีเรื่องไปท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊คเสร็จ

มันเป็นด่านชั่งน้ำหนักของกรมทางหลวงแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นด้วยคุณผู้ชม
โอ้โห นี่นี่ นี่ไงด่านชั่งน้ำหนักนี่ไง
แล้วคุณดูนะคะว่าเขามากันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากันเป็นสิบ
นี่ถ้าไม่บอกแล้วไม่ออกมาเป็นข่าวคุณคิดว่าเขาคงมีการถ่ายหนังกันช่วงกลางคืน
ผู้สื่อข่าวของเรานับมาให้บอกประมาณเจ็ดนัดแต่ไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้ไหม
วัยรุ่นค่ะสองกลุ่มเลยดิฉันพูดเนี่ยโอ้ยผิดไปนะคะ
ไม่ใช่แค่หลักสิบอย่างเดียวคุณห้าสิบค่ะห้าสิบขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
อยู่ที่ริมถนนมิตรภาพนะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นด่านชั่งน้ำหนักของกรมทางหลวงนะคะ ที่อำเภอน้ำพองในจังหวัดขอนแก่น เปิดฉากวิวาทค่ะ
นึงเขามีมีดดาบมีปืนด้วยก็นอกจากจะเอาปืนมาไล่ยิงก็เอามีดดาบมาไล่ฟันด้วยนะคะอย่างที่บอกงานนี้มีคนเจ็บถูกฟันนะคะและถูกยิงด้วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักเที่ยงคืนครึ่งค่ะของ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพิ่งออกมาเป็นคลิปเป็นข่าวให้ได้เห็นทีมข่าวก็เลยไปดู
จุดเกิดเหตุกันหน่อยปรากฏไปเจอคนเจ็บนะคะ
คนเจ็บอายุสิบเก้าเองคนเจ็บนี่เขาเล่าให้ฟัง
เล่าแบบนี้โชว์บาดแผลถลกเสื้อโชว์เลย
คนเจ็บคนนี้ในอามนามสมมุตินะคะบอกผมเนี่ยต้องถูกเย็บถึงสามเข็มเลยนะ
เล่าแบบนี้กลุ่มพวกผมเนี่ยแล้วกลุ่มวัยรุ่นอีกฝั่งนึง

ตอนพวกผมไปดูหมอลำแล้วคำเหม็นกันมาตลอด
สุดท้ายเลยนัดมาเคลียร์แล้วก็ยกพวกชักต่อยชกต่อยกัน
เอาจริงไม่ได้ฝั่งผมไม่มีใครมีอาวุธนะ
อีกฝั่งนั่นแหละพกอาวุธมาแล้วเล่นไม่ซื่อ
ขนกันมาหลายสิบคนแล้วกรูเข้ามารุมสกรรมนะคะ

แถมยังมาทุบทำลายรถมอเตอร์ไซค์และขโมยเอาโทรศัพท์มือถือของเขาไปด้วย
สุดท้ายก็เลยเนี่ยพาแม่ไปแจ้งความ
ส่วนทางคดีค่ะตำรวจบอกว่าทราบกลุ่มคนที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
อย่างที่บอกอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี

ออกหมายเรียกและความเป็นเยาวชนที่คุณน้ำแข็งบอกคุณ

ก็ต้องแจ้งข้อหานะคะตามกระบวนการตามกฎหมายต่อไปค่ะ